อากาศเมืองไทยจะร้อนนะแต่มันก็ไม่ร้อนเกินกว่า
จะทำให้ลูกค้าหลายคนเนี่ยอดใจไม่ไปร้านก๋วยเตี๋ยวย่านพระรามห้าร้านนี้ได้
คือเขาบอกว่ามันอร่อยจริงขึ้นชื่อลือชามากหลายคนชอบไป
แม้ว่าจะต้องรอคิวนานก็อดรนทนรอ
ไปนั่งรอ นานแบบสิบยี่สิบนาทีได้นะตอนหนึ่งคิวที่
ก็คือหิ้วท้องรอเลยค่ะซึ่งใครที่เป็นลูกค้าประจำก็จะรู้อยู่แล้ว
แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องที่เดือดเกิดขึ้น
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวพ่อค้าลวกก๋วยเตี๋ยว
กับลูกค้าที่รอออเดอร์แบบนานไม่ไหวแล้วเนี่ยปะทะกันกลางร้านเลยนะคะ
แล้วมันมีคำหยาบหลุดออกมาพ่อค้าเนี่ยมือถือกระบวยอยู่ไง
ตักน้ำซุปแล้วสาดใส่ลูกค้าทันที
แต่สาดใส่ขานะไม่ได้แบบเออโดนหน้าโดนอะไร
สาดราดทั้งตัวแต่สาดใส่ขาแต่ก็น้ำเดือดนะคะ

ไป

มาดูแม่ด่าพี่
คือต้องบอกกับฝ่ายลูกค้าเนี่ยก็มีเป็นแม่กับลูกนะ
ฝ่ายคนลวกก๋วยเตี๋ยวฝ่ายพ่อค้าเนี่ยก็มีพ่อกับลูกนะ
คือเขาก็มีคนที่ช่วยงานกันในร้านนี่แหละ
แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีการพูดคำหยาบขึ้นมา
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าฝ่ายคนที่ราดน้ำซุปเนี่ยก็บอกว่า
ด่าพ่อเขาทำไมอืมแล้วฝ่ายคนที่โดนราดอะ
ผู้หญิงเนี่ยเมื่อกี้ที่เขาตะโกนบอกว่าแล้วยังไง
แล้วมาสาดน้ำไอ้น้ำร้อนเนี่ยใส่ลูกเขาได้ยังไง
เป็นเรื่องเป็นราวกันไปใหญ่เขาบอกว่าเดือดยิ่งกว่าน้ำซุปอีกนะคะ
ลูกค้าเนี่ยดูแล้วน่าจะมาประมาณสักสามคนผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่ง
ส่วนเจ้าของร้านก็มีมากกว่าอยู่แล้วล่ะเพราะว่ามีลูกมือคอยช่วยเหลืออยู่นะคะ
ก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมเราดูดเสียงเป็นระยะระยะเพราะว่าก็ตะโกนด่าทอกันนะคะ
มีคนเข้ามาอธิบายนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยเริ่มต้นก่อนเอาเริ่มต้นก่อน
เพราะนี่มันคือจุดเดือดแล้วมันเริ่มจากว่ามีลูกค้าเนี่ยแน่นร้านเลยวันเกิดเหตุ
รอคิวกันนานมากหลายโต๊ะก็ยกมือทวงถามออเดอร์แหละ
ลุงได้หรือยังน้องได้หรือยังสั่งไป
แล้วถามเยอะเข้าเจ้าของร้านก็หงุดหงิด ค่ะ หันมาแวดใส่ลูกค้าเหมือนกัน
ต่อว่าแล้วก็ไล่ลูกค้าตัวเขาเองเป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกัน
พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็ไม่พอใจ
บอกขอยกเลิกออเดอร์แล้วกันแล้วก็เดินออกจากร้านไป
ทีนี้ด้วยความโมโหอะค่ะเขาเลยพูดออกไปบอกว่า
ถ้าจะทำงานบริการแล้วพูดจาขออนุญาตนะคุณผู้ชมถ้าจะทำงานบริการแล้วพูดจาหมาหมาแบบนี้อย่าทำดีกว่า
ประโยคนี้แหละค่ะคือคีย์เวิร์ด
เป็นประโยคสำคัญที่ทำให้จุดเดือดของพ่อค้าถึงจุดสูงสุด
แล้วก็ตักกระบวยเอาน้ำซุปร้อนในหม้อเนี่ยราดใส่ขาลูกค้า

เราส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียลงพื้นที่ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เลยนะคะ
ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงกี้อยู่ย่านพระรามห้า
ไปเจอกับนายปิยวัฒนวัฒน์เรืองกิจหรือว่าลุงกี้นี่แหละ
แล้วก็ไปเจอคนอื่นที่อยู่ในคลิปด้วยเหมือนกัน

ลุงกี้บอกว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังได้ทั้งหมดแต่ว่าขอสักสี่โมงนะ

เพราะว่าลูกค้ารอรอคิวกันแน่นมาก
ขอขายของเก็บโรงเก็บร้านให้เสร็จก่อนเดี๋ยวสี่โมง

นักข่าวต้องแอบถามลุงกี้ไม่สาดน้ำใส่ผมนะ ถ้าผมมาถามเนี่ย
ซึ่งทีมข่าวระหว่างที่รอเนี่ยนะคะก็สังเกตการณ์อยู่ที่ร้านแหละ
แล้วก็พยายามไปถามลูกค้าว่าเออเป็นไงบ้างร้านนี้มาบ่อยไหม
ลูกค้าเขาก็บอกว่าโอ๊ยมาประจำ
แต่เขารู้กันนะถ้ามากินก๋วยเตี๋ยวร้านลุงกี้เนี่ย
รอไปเลยสิบนาทีก็แล้วยี่สิบนาทีก็แล้ว

แถมคนลวกมีสองคนเอง
ทีนี้พูดถึงลักษณะนิสัยลุงกี้หน่อย
กี้เนี่ยนะถ้าเป็นลูกค้าประจำจะเข้าใจดี
เป็นคนเสียงดังแล้วก็พูดจาโผงผาง
แต่แกเป็นคนใจดีแล้วก็จริงใจกับลูกค้า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งแกไม่ชอบให้ใครแซงคิวหรือว่าลัดคิวใคร

ทีนี้ค่ะลุงกี้เขาบอกว่าก็ยอมรับแหละ
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ย

ทนแล้วแต่มันถึงขีดสุด
สาเหตุที่ต้องสาดน้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนใส่ลูกค้าเนี่ยนะ
ก็เพราะว่าลูกค้าตะโกนด่าลุงกี้ด้วยถ้อยคำหยาบคาย
กี้บอกว่าก็เงียบแล้วไม่ตอบโต้

แล้วพอด่าเนี่ยมันแรงขึ้นแรงขึ้นถึงขั้นด่าบุพการี
ลุงกี้บอกแบบนี้ลุงกี้เลยเหลืออด
เอากระบวยตักน้ำซุปน้ำตกมีน้ำตกด้วย

หม้อก๋วยเตี๋ยวสาดไปแต่สาดไปที่ขาของลูกค้าผู้ชาย
จนสุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์มันจบลงตรงที่ลูกค้าไปแจ้งตำรวจ
แล้วก็ไปจบเรื่องที่โรงพักกัน

ถ้าใครเป็นลูกค้าประจำของลุงกี้เนี่ย
จะรู้ว่าเขามีนิสัยยังไง
ก่อนลูกค้าจะสั่งก๋วยเตี๋ยวก็บอกแล้ว
ลูกค้าแล้วว่ามันต้องรอนะรอคิวนะ
ในเมนูของร้านที่อยู่บนข้างผนังก็เขียนนะ

เพราะว่าคนทำก๋วยเตี๋ยวมีแค่สองคน
ส่วนเรื่องนิสัยตัวเองลุงกี้ก็ยอมรับว่าเป็นคนโผงผาง
พูดจาเสียงดังตรงไปตรงมาแต่ลึกไม่ได้มีอะไร
ไม่งั้นเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมาไม่ได้นานขนาดนี้หรอก
นี่ขายมายี่สิบกว่าปีแล้วนะลุงกี้บอกค่ะ
เป็นคนเสียงดังอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็มีน้องโต๊ะหนึ่งตรงนั้นโต๊ะนาฬิกา แฟนเขาก็เดินมาอีกอีกคู่หนึ่ง เขา
ผมถึงหรือยัง ผมก็บอกว่า น้องไม่ต้องกลัวครับบินน้องอยู่ในนี้แล้วอยู่ในกองนี่แหละเดี๋ยวมันก็ถึงเองแหละครับประมาณนี้ ถ้าน้องให้พี่ดูบินอะมันก็ช้ากันไปเองครับน้องไม่ต้องกลัว
ผมทำตามบินผมไม่ทำตามใจใครอยู่แล้วน้องไม่ต้องกลัว เขาก็คงหาว่าผมด่าเขา แต่ทุกคนกินประจำจะรู้
ไม่กินแล้วเก็บตังค์ไม่กิน

ผมมีต้นทุนน้ำขวดถูกไหมครับ

เนี่ย ก็ไปเก็บตังค์มาเขาก็ด่าไอ้เนี่ยก็เดินหน้ามุ้ยกลับมาพี่เมื่อกี้เฉยเขา

ก็ขออนุญาตดูดเสียงนะคะก็มันก็เป็นอารมณ์แหละนะ
คนที่ไม่รู้จักลุงกี้อาจจะเพิ่งเคยมาทานก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะ
แล้วก็ด้วยอารมณ์โมโหหิวแหมอะไรมันก็ห้ามยาก
แต่ลุงกี้แกยอมรับนะว่าเออก็ผิดแหละยอมรับเลยแหละว่าผิด

ที่ผ่านมาลูกค้าหลายคนที่รอคิวไม่ไหว
บ่นว่าทำไมได้ช้าก็บ่น
และทุกครั้งที่ถูกท้วงติงจากลูกค้า
ลุงกี้ก็พูดเหมือนกันหมดอะว่าก็ต้องรอตามคิวอะไม่ได้ทำตามใจใครเพียงแต่กลุ่มเมื่อวานเนี่ยไม่พอใจแล้วก็เลยหาว่าเหมือนแบบไปด่าเขาพูดจาไม่ดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายนะเมื่อวานลุงกี้ก็ไปพนักงานไปหาพนักงานสอบสวนสภ.บางศรีเมืองตามที่ถูกแจ้งความค่ะ
ก็ยอมรับผิดแต่โดยดีถูกปรับไป หนึ่งพัน บาท
ฐานทะเลาะวิวาสทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีการลงบันทึกประจำวันระหว่างลุงกี้แล้วก็ลูกค้าที่มีเรื่อง
ว่าไม่ติดใจเอาความอะไรต่อกัน อืม อยากกินค่ะ
ถ้าไม่อยากต่อคิวอ๋อสั่งผ่านแอปไงใช่ไหม
ให้คนไปซื้อให้ เราไม่ต้องรอเอง ก็รอรอเหมือนกันแต่ว่าก็ เออ